ตรงนั้นมันเป็นตลาดนัดวัดบ้านโคเกตบุญยสิริครับอำเภออัมพวาที่สมุทรสงคราม
แล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์ไม่รู้อีโน่อีเหน่เลยนะ
แล้วลองนึกดูเนี่ยคุณผู้ชมจังหวะเลี้ยวนะ เลี้ยวไปแล้วก็ไปเจอตลาดนี่เลย ฮะ
ถ้าเกิดว่า รถบรรทุกคันนี้ เบี่ยงออกซ้ายไปนิดนึงมันเข้าตรงเต็นท์แล้วนะ
เต็นท์ที่ ติดติดกันนั่นน่ะเยอะเลยคุณผู้ชมความเสียหายจะมากกว่านี้
แต่แค่นี้ก็ชนร้านค้าแผงลอยไปสามร้านครับ
มีมอเตอร์ไซค์เสียหายห้าคันกระบะอีกหนึ่งคัน
ผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุมีหนึ่งท่าน
ชื่อนางสาวกัญญาพรอายุสี่สิบห้าปี

เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่าไป
หลังเกิดเหตุชาวบ้านรีบไปดูเลยที่รถบรรทุก
ไปเจอนายประเกียรติหรือว่าตาประเกียรติเนี่ย
เป็นคนขับรถนะอายุแปดสิบสามปี
นี่ลงมาจากรถสภาพไม่สวมเสื้อ

ชาวบ้านนี่เข้าไปโอ้โหลุมชกอะชก
คุณตาประเกียจเนี่ยอ้างว่าเบรกแตก

ไปตรวจเลือดหาสารเสพติดในร่างกาย
ส่วนญาติเนี่ยมาทำเรื่องประกันตัวตาประเกียจไปแล้ว

ตำรวจลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุหน่อยนี่ ไปสอบปากคำพยานเพิ่มเติม
แล้วก็ไปดูก็ไม่พบร่องรอยการเหยียบเบรกนะ

แต่ได้ส่งรถบรรทุกเข้าไปตรวจสอบระบบเบรกด้วย
แล้วก็รอผลตรวจเลือดของตาประเกียจเนี่ยว่าเอ๊ะสรุปตานี่เมาสุราหรือเปล่า
หรือว่ามีสารเสพติดแต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
และมีการเรียกผู้เสียหายมาเจรจากลายเกลี่ยตกลงค่าเสียหาย
กับทางประกันของรถบรรทุกสิบล้อด้วย
คนเจ็บสามคนในอาการตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วครับโอ้โหโล่งอก
แต่ยังต้องรอผ่าตัดกระดูกที่หักอยู่
ส่วนศพของผู้ตายครับญาติเนี่ยรับศพไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดในอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา